เขาบอกการเมืองบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเบื่อ
แต่ว่าวันนี้เป็นการเมืองเรื่องบันเทิง
การเมืองที่มีสีสันดาราเขาอยู่ด้วยนะ
แต่ว่านายกบอกว่าไม่ใช่เอามาโยงเรื่องการเมือง
ไม่ใช่เป็นการหาเสียงแต่ทุกคนทำเพื่อประเทศชาตินะครับ
ค่ะเพราะว่าศิลปินดาราเขาก็จะมีการเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ของรายการเดินหน้าประเทศไทยตอนพิเศษไง

เมื่อวานพี่ใหญ่พี่ตั๊กมยุราก็พาน้องหลายคนเลยคุณ

ก็มีหลายคนมีสาวมิวนิษฐามีคุณท็อปจรนมีเชอปรางกัปตันวง บี เอ็น เค
และนี่ค่ะคุณอรุณากับบอสวสินนั่นเอง
คือเมื่อวานนี้นายกอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำศิลปินนักแสดงเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมร่วมใจสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
ก็เชิญดาราศิลปินมาร่วมเป็นพิธีกร
รายการเดินหน้าประเทศไทยตอนพิเศษ

แล้วก็เมื่อวานนี้คนที่เดินทางมาพบ
ก็อย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ

หลายคนแล้วเขาบอกโอ้โหเรตติ้งทะลักเลยนะ
ตอนที่ดารามาทำรายการเดินหน้าประเทศไทยให้คุณ

นี่รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

จากแคมเปญเหล่านี้นะฮะ ค่ะแล้วก็นายกเนี่ยมาพูดคุย

ที่มาเนี่ยนะผมรู้จักพี่ตั๊ก คุณตั๊กมยุรา คนเดียวนะคะครับ
นายกบอกขอบคุณทุกคนที่มาทำงานเป็นจิตอาสา
มาช่วยรัฐบาลประชาสัมพันธ์งานปฏิรูปประเทศ

ว่างานนี้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย

เกี่ยวกับเรื่องรายได้ของศิลปินดารากับรายได้ของนายก
วันนี้ก็รบกวนเวลาวันนี้ถ้าคิดตังค์ก็หลายแสนแล้วมั้งเนี่ย ชั่วโมง
งละแสน ชั่วโมงละแสนไงคนหนึ่งนะต่อคนนะ เออ ฉันได้เจ็ดหมื่น
ห้าเองเดือน ถ้าไม่ดาราทุกวันอยู่เนี่ย นี่แหละค่ะก็ศิลปินดาราทุกคนเขาก็บอกว่าเขายินดีเขาไม่เอาค่าตัวที่ไปร่วมงาน
ทีนี้ก็ต้องดูกันนะในรายการเดินหน้าประเทศไทยทุกวันเสาร์นะ
ก็จะมีศิลปินดาราเหล่านี้ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการด้วยนะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะทาบทามใครมาอีก
คุณยาย่าตอบรับมาหรือยังหรือว่ายังไงบ้างนะครับ